คือนักสู้ผู้ชนะศึกมาหนึ่งสมัยของเรา
ทุ่มเทให้กับคนที่ไม่รักมีแต่เหนื่อย
ทุ่มเทให้กับงานไปเรื่อยๆถึงจะเหนื่อย

ชื่อศรีรัตน์นามสกุลล้ำสกุล
ชื่อเล่นซิม อายุ สามสิบสี่ ปี

วันนี้ซ้อมร้องเพลงมาเต็มที่แล้วค่ะ จะมาเอาเงินกลับบ้านค่ะ
งานขายถั่วต้มเป็นงานที่เธอรักและเอาใจใส่เป็นพิเศษ
เพราะเธอขายมานานกว่าห้าปี
รายได้ก็เพื่อเอาไว้ใช้เลี้ยงทุกคนในครอบครัวที่เธอรัก
ทุกวันนี้ต้องสู้ชีวิต ก็เพราะผู้ชายคนนี้ค่ะ
สามีซิมเองค่ะเมื่อก่อนเขาก็จะรับงานช่างเชื่อม
เขาเชื่อมและออกทุกวันนะคะทำมาวันละไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง
ทำมายี่สิบกว่าปีแล้วก็เลยส่งผลให้ ตาข้างซ้ายเขาอะค่ะ
ข้างนี้ก็แทบจะมองไม่เห็นนะคะส่วนข้างขวาก็คือสั้นสามร้อย
มาเอาใจช่วยซิมแม่ค้าขายถั่วต้มคนขยันคนนี้กันนะครับ
เขาว่ากันว่าความรักทำให้คนตาบอด
แต่วันนี้ซิมจะใช้ความรักทำให้แฟนกลับมาตาดีเหมือนเดิม

จากขายถั่วแล้วเห็นบอกว่าบางทีไปร้องเพลงนะ

พอลงมาระหว่างรอคิวคนอื่นนักร้องคนอื่นขึ้น

ชีวิตมันต้องสู้ต้องสู้นะ
เห็นแค่เวลาสิบนาทีระหว่างรอคิวขึ้นร้องอีกรอบนึง
เราก็ไม่ได้ไม่ได้กินเวลาของคนอื่นด้วย
ก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองบนเวที
สมัยก่อนงานจ้างร้องเพลงเยอะไหมคะ
งานบวชงานแต่ง ทำบุญบ้านวันเกิดเกษียณอะไร
อาทิตย์หนึ่งก็มีงานวันสองวัน
เริ่มมาร้องเพลงใหม่เลยสามร้อย
ณปัจจุบันค่าตัวเท่าไหร่ก่อนเริ่มจากสามร้อยเนี่ย

บางทีบางวันเนี่ยสามเวลาค่ะ
ถ้ารับงานเช้าตื่นมาเนี่ยตีห้าไปงานแห่

เราก็ขับไปงานกลางวันต่อ
โมงจนถึงสามโมงสี่โมงเนี่ยเลิก
แล้วก็พอไปอีกงานนึงก็หกโมงถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วแต่สามรอบ

แล้วหนูขับรถไปคนเดียวบางทีมันก็มีหลับใน
เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะแบบอีกสองหลังจะถึงบ้านแล้วอะ ตึ้ม
ไปชนรถเขาแล้วรถเขาก็ ไปทุ่มบ้านตัวเอง เสียหลัก
ทั้งหยิกทั้งตีทั้งทุบทั้งกรี๊ด
ทุกอย่างแบบมันไม่ตื่นอะพอเลี้ยวเข้าซอยปุ๊บมันวืบไปเลยอะค่ะ

จุดขายนักร้องก็ตั้งแต่เริ่มเข้ามาร้องเพลงเลยก็
เขาจะให้เราแต่งตัวเป็นตลก
เป็นนักร้องมุกเป็นสายมุกเลยแบบ
ก็มีแต่งยายแต่งเป็นนักเรียนแบบบ้าบอ
แล้วเวลาแต่งยายนี่ร้องเพลงอะไรคะ
ก็หลายเพลงค่ะบางทีก็สากลมั่งอะไรมั่งอะไรแต่แต่งตัวเป็นคุณยาย
โตเป็นคุณยายแล้วก็เล่นมุก
กรณีนี้คือเจ้าภาพต้องการสนุกสนานตลก
แล้วบางทีเจ้าภาพต้องการแบบสวยสง่า

งานนี้ผู้ใหญ่หน่อยนะเรียบร้อยก็เรียบร้อย
งานไหนแบบว่าเออขอแบบโชว์โชว์นิดนึงนะแล้วก็แต่งโชว์ไปแบบ
งั้นขอมุกตลกประจำตัวมีไหมคะ
ปรบมือขอให้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สิน
ให้มีกินมีใช้ให้ถูกหวย
เป็นผู้ชายให้ประสบโชคอำนวย
เป็นผู้หญิงขอให้ได้ผัวรวยแถมยาว

หน้าที่การงานใหญ่โตอายุยืนยาว ยืนยาว
แล้วพอมาช่วงหลังที่เกิดวิกฤตตอนนี้ มีงานบ้างไหมครับ

ตอนนี้เริ่มมีติดต่อกลับมาบ้างยัง
พอเริ่มปลดล็อกแล้วก็มีบ้าง

ที่แบบงานเล็กเล็กใช่ค่ะเล็กงานบวชที่

ว่าใครอยากจ้างงานติดต่อได้ที่ไหนคะ
ท่านใดที่อยากจ้างงานไปร้องเพลงนะคะก็
ไม่ว่าจะเป็นแต่งสวยแต่งมุกตลกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถั่วต้มไว้กินแบบกับแก้มในงานก็เดี๋ยวโทรได้เลย
เริ่มจัดงานอะไรกันได้ก็ติดต่อคุณซิมได้
โอ้ดีจัง เราก็เลยได้สองเด้งสองต่อแต่ว่าเราก็เอากำไรไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
บอกคุณผู้ชมอีกทีนึงนะฮะเราก็ทราบกันดีคุณซิมต้องการเงินทุน
เอาไปรักษาตาให้กับสามีแล้วก็ทำฟันให้กับคุณแม่
แล้วก็ทุนการศึกษาให้กับลูกเป็นทุนการศึกษาให้กับลูก

ถ้าซื้อห้าโลสิบโลขึ้นไปก็ราคาส่งอีกราคานึงอะไรเงี้ย
นี่กรีดเลือดออกมาคำว่าขายนี่หล่น
ในรอบนี้ค่ะเป็นของคุณซิมค่ะ
ก่อนจะร้องอยากให้คุณสามีพูดให้กำลังใจหน่อยค่ะเชิญค่ะ

เคารพนะ สู้ๆครับแม่เรียกภรรยาว่าแม่เหรอ

น่ารักทำไมถึงเรียกแม่คะ ก็แม่ของลูก
หนูก็จะเรียกเขาว่าพ่อค่ะ
ละครับตอนนี้เป็นหน้าที่ของคุณซิมกันบ้างแล้ว
ซึ่งในฐานะที่เป็นก็เรียกว่าแชมป์เก่าเลย

ก็จะไปสู่ยกที่สามนะครับ
เงินที่สะสมไว้ก็จะมากขึ้นไปเรื่อย
เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้ว

ในยกนี้เงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาท
อินโทรยกที่สองของคุณซิมมาเลยครับ

เพลงนี้ถ้า

เพลงที่ชอบร้องด้วยค่ะ สบายเลย

โคตรเลวในดวงใจค่ะ แหมคุณป่า

โดนตากล้องตรงนู้นเลยค่ะนะฮะ
เรียกว่าเป็นเพลงดัง
เพลงหนึ่งของคุณตะกะ

เวลาเราร้อง ร้องเนื้อผิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย เราก็ร้องตาม

เราก็มีตัวช่วยให้คุณซิมนะครับเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายจากสามแผ่นป้ายตลอด
ทั้งการชิงล้านของคุณซิมกับคุณนบนะครับ
ซึ่งตอนนี้คุณซิมยังไม่ได้ใช้เลยนะครับเหลือสองแผ่นเต็มนะครับ
แล้วจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เชียร์ไม่ใช้ล่ะคะคุณแม่อุสา
เขาเคยเจอโคตรเร็วในดวงใจมาค่ะ
เพลงที่แล้วก็เข้าทางอีก
เพลงนี้อีกแล้วเหรอคะแม่

ร้องก่อนเนอะเดี๋ยวมาเล่าเนอะ

แม่เอาลูกเขย ตายแล้วแม่

ขอให้ผ่านยกนี้ไปได้ทั้งคู่เลยนะครับ

เงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

ยกที่สองเพลง

จบแล้วนานแล้ว
แต่ฉันยังตั้งใจจำ
ไม่ว่าสิ่งที่เธอเคยทำ
จะทำฉันใจสลาย
ฉันรู้ฉันควรต้องลืม
ผู้ชายห่วยที่ทิ้งฉันไป
แต่พอเอาเข้าจริงหัวใจ
มันก็มีเหตุผลของมัน
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวย
แม้สุดท้ายมันจะเฮงซวยก็ช่างมัน

นอกใจกันก็ช่างเธอ
ฉันจะจำเธอเอาไว้เสมอ

และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอ
คือโคตรแล้วในดวงใจ
คนโน้นคนนั้น
บอกฉันให้ลืมสักที ก็แค่เธอที่ไม่รักดี
จำหาพระแสงไร ที่เขาพูดก็ไม่ผิด
แต่ท้ายที่สุดไม่รู้ทำไม เธอกันไม่ลืมคนหลายใจ
มันจะตายก็ตายแล้วกัน
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวยแม้สุดท้ายมันจะเฮงซวยก็ช่างมันก็ช่างมัน
อย่างน้อยๆคงมีช่วงหนึ่งที่รักแต่ฉันแม้สุดท้ายจะออกสันดานนอกใจกันก็ช่างเธอ
ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืมฉันจะจำเธอเอาไว้เสมอ
คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอ
คือโคตรแล้วในดวงใจ
เรื่องดีๆก็ยังพอมีให้จำ เรื่องระยำให้จำก็เยอะ
หมดเวรหมดกรรม ระหว่างฉันกับเธอ ก็หวังว่าเธอจะมีชีวิตอยู่อีกนาน
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวยแม้สุดท้ายมันจะเฮงซวยก็ช่างมันก็ช่างมัน
อย่างน้อยๆก็มีช่วงหนึ่งที่รักแต่ฉันแม้สุดท้ายจะออกสันดานนอกใจกันก็ช่างเธอ
ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืมฉันจะจำเธอไว้เสมอ
คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอ
คือโคตรเลวในดวงใจ
คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอ
คือโคตรแล้วในดวงใจ นี่เรียบร้อยค่ะ ร้องแล้วแบบอินอิน
ระหว่างร้องคือดูรู้เลยอะว่าคุณ
ซิมรักสามีไม่มองคนอื่นเลยฮะ ล้อเล่นนะคะล้อเล่นล้อ เล่น นะคะ ค่ะ นะฮะแหมก็เป็น เนื้อเพลงที่ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วชีวิตคนเราเนี่ยมันก็มีสองด้านเสมอ มีทั้งดีและเลวไม่มีใครที่จะเป็นคนดีเป็นทั้งหมดเป็นไงครับ ค่ะ
คุณซิมไม่น่ามีปัญหาอะไร ร้องก็ชัดดีนะครับ สามีก็ร้องตามไปด้วยนะคะ

ถูกแล้วก็ร้องเพราะและร้องได้ดีมาก
แบบใส่ลมแบบเหมือนเหมือนหาเพลงสรรหามาด่าผมโดยตรงเลย

เพลงที่สามแล้วคะ โคตรเลวเลย
จริงแล้วมันคงไม่มีอะไรหรอกมั้งคะ

แอร์ ก็เย็นนะคะ ร้อนเลยครับ แอร์ ร้อนเลยอะถ้า
ไม่ร้อนก็ไม่ได้แขวนเนาะ

เอาละครับร้องจบกันไปแล้วทั้งสองท่าน
ตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า

คิดว่ารอบเนี้ยในยกที่สองเนี่ย

คือเข้ารอบไปด้วยกัน เข้ารอบ ไปสู่ยกที่สาม

เดินหน้าไปด้วยกัน ค่ะ ครับก้าวจับมือไปด้วยกัน

หมายถึงว่าก้าวร้องเพลง

รู้สึกว่าเพลงจะมีความง่ายกว่าในยกแรกเยอะ

ผ่อนคลายแล้วอะไรแล้วก็ว่าได้นะคะ
เลยรู้สึกว่าแหมรอบนี้มั่นใจมากขึ้น

ฟาดให้ได้กันแล้วกันในยกนี้นะคะ

เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท

คุณนบและคุณซิม

ลุงนบกับคุณสิงห์ในยกนี้
หมายมั่นปั้นมือว่าจะจับมือ

ที่เปิดให้เขาได้ขายของเป็นธุรกิจของตัวเองเพื่อจะได้อยู่ดูแลลูกตลอด ครับผม ให้ภรรยา นักสู้ชิงล้านของเราคุณนบและคุณซิม
ร้อง
ร้องได้ครับ
ร้องได้ครับทั้งคู่เลย ค่ะร้องได้คู่ก็ได้เงินสะสมไปนะคะ
เป็น สองหมื่น บาท
และมีสิทธิ์ไปชิงล้านกันต่อในยกที่สามทั้งคู่เลยนะครับ
คุณนบแล้วก็คุณซิมนะครับ ต้องระวังแล้วค่ะหลังจากนี้นะคะ
จริงแล้วควรระวังตั้งแต่เพลงแรกหลังจากนี้ถ้าเกิดใครพลาด
เงินจะเป็นของอีกฝั่งเลยเพราะฉะนั้นนี่คือคู่ชีวิตระยะสั้นนะคะคุณซิมแล้วก็ลุงนบนะคะ
ใช่ก็เป็นว่าในตอนนี้นะครับทั้งคู่นะครับทั้งคุณนบแล้วก็คุณซิมนะครับ
สะสมเงินทุนร่วมกันได้สองหมื่นบาทนะครับ
ดูสิว่าจะสะสมไปได้เรื่อยจนถึงยกที่สิบหรือไม่ก็จะรับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท
แต่ว่าต้องมาเชียร์กันในคราวหน้าซึ่งจะเป็นยกที่สามแล้วนะครับ
เงินทุนสะสมก็จะเพิ่มเป็นสามหมื่นบาทในร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้
เวลาเดียวกันเลยครับทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันครับ
คุณผู้ชมค่ะไทยรัฐทีวีค่ะมีรายการดีๆให้ดูทั้งวันเลยค่ะจบจากรายการของเรานะคะอีกหนึ่งรายการดีๆรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
นั่นคือรายการเกมต่อชีวิตค่ะบอกได้เลยค่ะว่าชีวิตเข้มข้นกว่าเกมค่ะ
นะครับแล้วก็กลับมาพบกับการต่อสู้ที่เข้มข้นใหม่ได้ในคราวหน้าวันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
จบยกที่สองไปนักสู้ทั้งสองช่วยกันสะสมเงินทุนไปได้ สองหมื่น บาทแต่การแข่งขันจะทวีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆมาเป็นกำลังใจให้คุณซิมและลุงนบกันต่อในครั้งหน้าครับ
ความรักจากครอบครัวทำให้เรามีแรงผลักดันสู้
ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับเราสองคน

ใครจีบใครก่อนขอคมสั้น
ก็เราหยอดไว้ก่อน
คิดแค่ว่าแค่แค่หยอดเฉยแบบว่าสนุกสนุก
ไม่ได้คิดว่าจะได้ผัวจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
จากช่องไทยรัฐทีวีที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้
ถ้าผมบุญวาสนาถึง

สิบนิ้วพนม
แล้วก้มลงกราบ

ผัวทิ้งค่ะหนูโดนผัวทิ้ง
เขามีผู้หญิงคนอื่นแทนหนู

ร้อง